คุณผู้ชมคะเรื่องนี้เนี่ยแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลค่ะ

ทีมแม่บ้านใจกล้ากับทีมพ่อบ้านใจกล้า

คือสามีเนี่ยคงจะเมาก็ไปแจกทิพย์แดนเซอร์
ภรรยาไปเตือนไปเตือนถึงหน้าเวที

ภรรยาทำยังไงเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
คุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมเลือกทีมได้หรือยังคะ
คือตัวสามีนี่เห็นไหมแล้วนั่งแนบชิดกับน้องแดนเซอร์

แต่ภรรยาเดินมาคือตบเลย
แล้วในกระเป๋านี่คือขนเสื้อผ้าใส่กระเป๋ามาให้เลยนะ คือไปเลยจ้าแบบเอา เหรอ
แล้วมันเป็นหน้าเวทีงานบวชค่ะคุณผู้ชม
ในพื้นที่อำเภอชัยบาดานจังหวัดลบบุรีนะคะ
ก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพล่ะค่ะ

ก็เต้นอยู่หน้าเวที

เหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ก็กระเป๋าที่ภรรยาใส่เสื้อผ้าเอามาโยนให้อะ

นี่ งั้นต้องถามว่า

เช้าวันถัดไปมันจะเกิดอะไรขึ้น เออ

แต่พอภรรยาไปงานบวชที่วัด

ไม่สนใจอะไรเลย
คลิปนี้เลยแชร์ในโลกออนไลน์

คนก็เลยเลือกทีมว่าจะอยู่ทีมไหนทีมพ่อบ้าน

ทีมข่าวของเราได้คุยกับตัวภรรยานะคะคุณตั๊กค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่าคือก่อนเกิดเรื่องเนี่ย
ตัวเธอสามีและลูกก็ไปงานบวชคนรู้จัก
ตอนอยู่ในงานสามีดื่มเหล้าก็คงจะเมาแหละ
แจกทิพย์ให้แดนเซอร์น้ำซ้ำนะ
เอาเงินของภรรยาไปแจกด้วยนะ

เตือนแล้วเบาหน่อยเบาหน่อย

คือคือตอนแรกภรรยาบอกอยู่ด้วยกัน
เป็นคนให้เงินสามีอ้าวจะไปแจกทิพย์ก็ไป

ก็เตือนแล้วเบาหน่อยเบาหน่อย
สามีไม่เชื่อเลยโมโห

โทรศัพท์ไปร้องไห้กับเพื่อนเลยนะภรรยาบอก
ก็คิดว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
สามีไม่ให้เกียรติเรา
เราก็ไม่จำเป็นต้องให้เกียรติสามี

เพื่อนของสามีตะโกนเตือนสามีแล้วด้วยนะ

แล้วปัญหาคือเช้าอีกวันสามีบอกจะไปทำงานแล้วยังไง

โอ้โหหัวจะปวดค่ะภรรยาบอก

ไปทำเรื่อยเอาหน้าไปทุกอย่างเงี้ย แล้วพอหันมาพวกพี่ทำงาน

แค่จะลงเตือนผู้หญิงว่า

แต่ว่าเหมือนตอนที่

ก็ขอโทษน้องเขาด้วยลำดับแรกเลย
ไม่ให้ลูกเห็นนะพี่อุ๋ยพาลูกกลับบ้านไปก่อน
อันนี้คือเขายังอยู่กันดีนะฮะท่านผู้ชมครับ

มิ้วก็สงสัยอ๋อเขายังหัวเราะอยู่ด้วยกันได้ดีอยู่

ตัวภรรยาแต่สามีหัวเราะหน้าเจือนพี่อุ๋ยเห็นรอยยิ้มเจือนไหมล่ะ

ตัวสามีในท็อปค่ะนายกิติพรค่ะก็ยอมรับว่าอ๋อ ผมเมา
ตบก็ตกใจ แต่มันยังสนุก
ขอเต้นต่ออีกหน่อย ค่อยไปเคลียร์กับเมียทีหลัง นั่นไง
ไม่ได้กลัวเมียนะแต่ผมมาเกรงใจ
ผมเห็น เห็นแฟนกลับไปแล้วไงพี่พอแฟนกลับโอ้สบายแล้วทีเนี้ย ทางตัว แล้วผมผมก็ไม่เห็น
ว่าแฟนมาตอนไหนไงมาเจอทีนึงก็จ้าเอ๋กันแล้วคือไม่ทันแล้ว มีแลกไลน์มาด้วยนะ แลกไลน์เพิ่มมาด้วย
ลายด้วย พ่อบ้านใจกล้า โอ้โห พี่กลัวเมีย
ไหมพี่พี่ผู้ชายกลัวเมียไหม ไม่กลัวแล้วครับ
เกรงใจนิดหน่อยครับ ฝากสอนครับทำจะทำอะไรก็ หัดดูต้น

อย่าให้โดนเหมือนผม มีขอไลน์
ด้วยพี่อุ๋ย มีแลกไลน์ด้วย เนี่ยแหละฟางเส้นสุดท้ายนะท็อปแล้วท็อปมีสอนด้วยนะ
ทำอะไรให้ดูต้นทางให้ดี ก็เนี่ยเพื่อนก็
ต้นทางเพื่อนก็เตือนแล้วท็อปไม่ได้ยิน นี่ท็อป
ใช่ไหม เดี๋ยวไปดูตี ค่ะ